คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคู่ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกัน

แล้วมีแพลนฮันนิมูลที่ประเทศอิตาลี

ใช่ว่าจะไปเดือนกรกฎาคมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทริปนี้ทริปที่จะไปอิตาลียังไม่ล่ม
ซึ่งในอนาคตก็ยังไม่แน่ว่าจะได้ไปหรือเปล่า
เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิดสิบเก้านี่แหละ
ค่ะ โยเชื่อว่าปีนี้มันจะต้องเป็นปีที่ดี
แม้ว่าเราจะเจออะไรที่มันแบบร้ายเนาะแต่ยัง
ก็ยังเชื่อในใจว่ามันน่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับเรา
เราก็จะบอกตลอดเฮ้ยมันดีมันดีมากใครอยากรู้ต้องรอ
ขอบคุณพระเจ้ามีผู้ชายคนนี้มาอยู่ข้างเรา
โย plan ไปอิตาลีเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
รอดูรอรู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงดีขึ้นไหม
ถ้ามันไม่ดีขึ้นเราก็คงไม่ไปเราก็คงยกเลิกเราก็คงเลื่อน
หวังในใจลึกว่ามันจะดีขึ้น
โยว่าทุกคนเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ทุกคนบนโลกก็อยากให้มันดีขึ้น
หวังว่าเดือนเจ็ดสถานการณ์ต่างมันจะดีขึ้นนะคะ
จากคู่ของคุณโยเกิร์ตแล้วก็ยังมีคู่ของคุณใหม่สุคลธวา
จริงเนี่ยมีแพลนฮันนิมูลนะไปญี่ปุ่นแต่ก็อดไปเหมือนกันเหมือนกับคู่ของคุณโยเกิร์ตเลย
แต่จริงคู่ของพี่ใหม่เนี่ยไม่ต้องไปฮานีมูลที่ไหนฮานีมูลที่บ้านนี่แหละ
เพราะว่ามีภารกิจสำคัญปั๊มเบบีสู้นะคะ